ใครอยู่แถวรัชดาสามสิบหก พี่เบิร์ดใช่ไหม ค่ะ เขา เขา
เมื่อวานนี้โอ้โหเขาบอกว่าตัวอะไรอะตัวอะไรรูปปั้นใหญ่ๆเวตาลหรือเปล่า

แล้วทำรถติดยาว

เช้าเลยช่วงเช้าคนกำลังไปทำงานอะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ติดยาวตั้งแต่หน้าศาลอาญาไปถึงสะพานพระราม

มันเป็นอย่างนี้คือมันเป็นเส้นต่อเนื่องไป
ติดอยู่ตรงตรงสะพานตรงนี้คุณผู้ชม ครับ
แต่ถ้าเป็นสายมูจะรู้จักกันในชื่อครูกายแก้วครับ

ตามความเชื่อในครูกายแก้วจะช่วยประทานพรความสำเร็จ
ให้แก่ผู้ที่แสวงหาความร่ำรวย
ถูกยกให้เป็นเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยนะ

ดังไปถึงฮ่องกงไต้หวันสิงคโปร์เลยแล้วก็มาเลเซียด้วย
รูปปั้นครูกายแก้วความสูง สี่จุดสามห้า เมตร
กว้าง สองจุดเจ็ด เมตรฐานลึก หนึ่งจุดสาม เมตร
น้ำหนักเนี่ย สามจุดห้า ตันนะ
ที่เห็นว่าติดอยู่คาสะพานเนี่ยคุณผู้ชม

นี่แยกแยกไอ้รัชดาราชมะพร้าว
เออ ลาดพร้าวอะนะ เออ เออ ลาดพร้าว ค่ะ เออลาดพร้าวลาดพร้าว เออ
ทีนี้คนดูแลสารอย่างนายเทพฤทธิแป้นสุกอายุสี่สิบเจ็ดปี

บรมครูสายเวทหรืออสูรเทพ

เรื่องงานโชคลาภค้าขายเงินทอง
พอสมหวังก็จะเอาผลไม้ทองคำ
มาถวายครับเอาทั้งผลไม้บ้างทองคำบ้างมาถวายท่าน
ก็มีการเคลื่อนย้ายรูปปั้นครูกายแก้วมาจากนครปฐมครับ
คิดดูสิจากนครปฐมมาถึงรัชดาได้อีกนิดเดียว
ฉลุยมาตลอดทาง ฉลุยฉลิวมาตลอดทาง จนกระทั่งปากซอยรัชดา ใช่
สิบหก ติดสะพานครับ เออ ติดสะพานลอย เนี่ย
ก็มีการวัดระยะส่วนหัวเหลือ สองถึงสาม เซนติเมตร
นิดเดียวนะ อันนิดเดียว
ตำรวจบอกว่าก็เพราะมีการทำถนนเพิ่ม
ทำให้ความสูงของสะพานอ๋อสะพานลอยมันก็เลยสูงไม่เท่าเดิมแล้ว

พอเทพื้นถนนถนนมันก็เลยสูงขึ้นมา สะพานสูงเท่าเดิม
สะพานเท่าเดิม ถนน แต่ว่าถนนก็ยก ก็เทยางมาตอยบ้างอะไรบ้าง
อ่าเทปูนบ้าง ถามว่าแก้ปัญหายังไงอะ เออทำไง
คือปล่อยลงข้างละนิดเดียวนะคุณผู้ชมนะ ไม่ใช่ปล่อยแฟบเออไม่ใช่แบนแต๊ดนะ ครับไม่ใช่แบนแต๊ดแล้วบี้แม็กบี้แม็กไปนะไม่ใช่นะ
แล้วก็เปลี่ยนมาใช้เลนซ้ายสุดของถนน
เพราะว่าผิวถนนเนี่ยต่ำกว่าครับก็รถก็เลยผ่านไปได้
ฟังคนดูแลศาลอย่างคุณเทพฤทธิ์หน่อยครับ

ผ่านมาตลอดพี่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ติดอะไรเลย

จะถึงอยู่แล้วนี่ นิดเดียวเองพี่ก็สะพานตรงหน้าศาลอาญา

ครูก็อาจจะอยากให้คนได้รู้จักกันมากขึ้น
อะไรอย่างนี้นะคือคือผมมองส่วนตัวนะแต่ว่าก็

เพราะว่าเราก็สุดวิสัยจริง
คุณเทพฤทธิ์คนดูแลศาลเนี่ยคุณผู้ชมฮะ

ที่ครูกายแก้วมาติดคาสะพานหน้ารัชดาสามสิบ
จนเป็นข่าวออกไปเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม

ครูกายแก้วอยากจะสื่อสารให้คนรับรู้
ว่ามีการเชิญท่านมาประดิษฐานครับ

เป็นพระเกจิชื่อดังของประเทศกัมพูชา

เป็นพระที่เก่งด้านศัยศาสตร์อิทธิฤทธิปฏิหาร
ห่อเหินเดินอากาศแล้วก็ล่องหนได้

แต่มีการแต่งเติมไปเพื่อเปรียบว่าบินได้
เขี้ยวทองเนี่ยเพราะว่าเป็นคนเขี้ยวยาวเล็บยาว
เพราะเดินทุดงก็เลยไม่ได้ตัดเล็บ

แล้วเมื่อคืนนี้สองทุ่มเนี่ยก็มีพิธีเบิกเนธครูกายแก้ว
โดยการนำพลอยแดงสองเม็ดติดที่ดวงตรา
นี่คุณผู้ชมตอนทำพิธีตอนค่ำหน่อย

พลอยแดงสองเม็ดติดที่ดวงตาของของครูกายแก้ว
และจะมีพิธีบวงสวงใหญ่สำหรับใครที่ศรัทธาท่านนะ สิบสาม สิงหาคมนี้ครับ
ทะเบียนรถบรรทุกที่บรรทุกครูกายแก้วมา